โอ้ยภาพแบบนี้เกิดขึ้นแทบทุกคืน ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าไอ้ที่ขยันเก่งๆ ใช่
แบบนี้ไปขยันเรื่องอื่นจะดีกว่า ไหมล่ะ เออ แล้วดูสิคุณผู้ชม อา วุธอาวุธ มาหมดแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหม เสียงปืนเสียงระเบิด ชาวบ้านนะเขาบอกว่าช่วยหน่อยเฮ้อนี่คิดดูสิถนนในหมู่บ้านมันก็ไม่เว้นหน้าวัดหน้าโรงเรียนหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านนะก็ยังโดนแบบนี้ค่ะ เเออ ไปขยันเรียนขยันทำงานดีกว่าไหม โอ้โ ห ดูวิ่ง โอ้โฮ อาๆๆเออ เออ อืม มื่อวานนี้นะ
การของพวกเขาเลยล่ะจ้ะเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยจ้ะ
ทะเลาะวิวาสไล่ปลาไล่ฟันกันนอนไม่หลับจ้ะ
ไม่กล้าออกมาเตือนหรอกใครจะกล้าล่ะเขามีอาวุธขนาดนี้

ก็กลัวป้านอนไม่เคยหลับดอกป้าบ้านป้าไม่มีไอ้ไอ้ฝ้า
มันดังถนัดชัดเจนเลย
เห็นแต่มันขับรถมัน มันปิดหน้า มันเอาผ้าโพกหน้า อ่า

นี่แหละถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีใครเจ็บ
ยังไม่ได้มีใครตายนะเบิร์ตเอ้ย
แต่ว่าก็สร้างความเดือดร้อนป้าก็กลัวเหลือเกิน

แต่ไอ้พวกนี้มันก็ยังก่อเหตุแบบไม่เลิก
ก็อยากให้จัดการอยากให้แก้ไข
ก็เนี่ยมันมันซัดกันหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน

ใช่ไงก็ขนาดหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านยังไม่เว้น

โอ้ยเขานอนไม่หลับเนี่ยแม่เขานอนไม่หลับ